ปัจจุบันนี้เป็นยุคที่ใครก็เป็นสื่อได้

จากสมาร์ทโฟนที่เราใช้มีความสำคัญกับชีวิตของเราแล้ว
ในการส่งภาพส่งเรื่องราวแล้วก็มีการแชทหากัน
มาร์ทโฟนยังมีความสำคัญของวงการสื่อ
คุณผู้ชมสามารถนำมาผลิตคอนเทนต์ต่าง
ถ่ายภาพตัดภาพตัดเป็นคลิปทำเป็นข่าวได้
มีการปรับตัวของวงการสื่อเพราะว่ามีการแข่งขันสูง
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมนี้ค่อนข้างเยอะฮะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอจากสมาร์ทโฟน
ที่ที่ฉันถ่ายทำลงเสียงและตัดต่อผ่านแอปพลิเคชัน
เพื่อเล่าเรื่องราวของผู้สื่อข่าวรายหนึ่ง
ที่กำลังใช้สมาร์ทโฟนของตัวเอง
บันทึกวิดีโอและสัมภาษณ์แหล่งข่าว
ในการอบรมนักเล่าเรื่องผ่านมือถือค่ะ
เทคนิคการถ่ายวีดีโอง่ายคือไม่สั้น
ความยาวประมาณ หกถึงสิบ วินาทีต่อคลิป
ไม่สั่นคอยประคองกล้องไว้ไม่ให้เคลื่อนไหวในการบันทึกภาพ
และไม่สายไม่สายกล้องไปมา
เพื่อให้ภาพชัดเล่าเรื่องได้สมบูรณ์
การเล่าเรื่องด้วยภาพที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบภาพ
ที่ครบถ้วนเล่าเรื่องได้แม้มุมกล้องไม่วื้อหวา
อย่างเช่น มุมกว้าง มุมแคบ มุมแทนสายตา
การอบรมครั้งนี้เห็นได้ถึงการตระหนักและการตื่นตัวของสื่อประเภทต่างๆ
ของทั้งหนังสือพิมพ์ออนไลน์และโทรทัศน์

ที่ต้องการเรียนรู้และปรับตัวให้ทันเทรนด์และเทคโนโลยีค่ะ
วันนี้เนี่ยการที่เราได้มาอบรมนักเล่าเรื่องด้วยมือถือเนี่ย
มันทำให้เรารู้ว่าเราจะทำยังไง
ให้สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมันน่าสนใจ
แล้วก็แตกต่างไปจากสิ่งที่เราเห็นทั่วไปอะค่ะในโลกโซเชียลมีเดียทุกวันนี้อะค่ะ
นายกุลพัฒน์จันไกรลาศสื่อมวลชนอิสระระบุว่า
ปัจจุบันมีคลิปต่างๆเกิดขึ้นมากมายในโซเชียลมีเดีย
สื่อมวลชนควรเสริมทักษะการทำงานที่หลากหลาย
และเรียนรู้เครื่องมือเพื่อสร้างความแตกต่าง
ทำให้เกิดงานที่มีคุณภาพค่ะ
เราแค่เอาเครื่องมือซึ่งมันเป็น ยุคสมัยใหม่เข้ามา
แล้วก็เอาสิ่งที่เป็นกรอบวารสารศาสตร์ของเราเข้าไปจับ
แล้วก็เล่าเรื่องเนี่ยมันจะทำให้เรามีความต่าง
กับคนที่อยู่เป็นคนทั่วไปและหยิบมือถือเข้ามาถ่ายคลิป
จะเห็นความต่างเลยครับว่างานของเรานั้นมีคุณภาพมากกว่า
มีความเที่ยงตรงมากกว่า มีความเป็นกลางมากกว่า
และที่สำคัญคือ เสนอตาม ระเบียบวิธีวารสารศาสตร์เลย
ซึ่งมันจะต่างกับคนที่ทำคลิปเกลียนๆทั่วๆไป
ฉะนั้นผมว่านี่คือข้อได้เปรียบอยู่แล้วที่เรามีอยู่
เสริมทักษะของนักข่าวในการใช้สมาร์ทโฟนในการผลิตเนื้อหาข่าว
เป็นการสร้างคุณค่าและอาวุธที่มาเสริมความได้เปรียบใน

เพราะสื่อมวลชนมีพื้นฐานการนำเสนอตามระเบียบวิธีวารสารศาสตร์
และทำให้ผลงานมีคุณภาพมากกว่า
ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันในอุตสาหกรรมที่รุนแรงในปัจจุบันค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน